สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในเช้าวันนี้
ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
เช้าวันนี้หลายคนได้ฟังข่าวนะครับหน้าหนึ่งไทยรัฐบอกว่า
วันที่สิบเจ็ดไปจนถึงวันที่สิบเก้ามีนาคมนี้
เมืองของเราอาจจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฮีฟเวฟหรือว่าคลื่นความร้อนเกิดขึ้นด้วย
แท้แค่ไหนอุณหภูมิต่อจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เมืองไทยของเรานั้น
ยังคงได้สัมผัสอากาศร้อนกันในหลายจุดหลายพื้นที่
เพราะว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
เนื่องมาจากความร้อนตัวแอลที่เห็นอยู่ในขณะนี้
ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั้น
อุณหภูมิในช่วงกลางวันภาพรวมแล้ว
อากาศร้อนนะครับก็คืออุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียตขึ้นไป
ในบางช่วงเวลาในบางวันโดยเฉพาะช่วงบ่ายนั้น
บางจุดบางพื้นที่อุณหภูมิอาจจะทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียต
นั่นก็คืออากาศร้อนจัดนะครับ
ในขณะเดียวกันอากาศที่ร้อนแบบนี้
จึงทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสต้องเจอกับฟ้าหลัว
ก็คือลักษณะที่ท้องฟ้านั้นขมุกมัวไปด้วย
กลุ่มฝุ่นละอองต่างที่ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ
ดังนั้นการขับขี่สัญจรใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับยังพบว่าบริเวณตอนกลางของประเทศไทยครับ
ปัจจัยที่ยังคงพัดเข้ามาปกคลุม
ก็คือกระแสลมทิศตะวันออกเฉียงใต้
กระแสลมดังกล่าวจะสังเกตว่ายังคงหอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลอ่าวไทย
ปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นยังคงสามารถให้จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงภาคใต้ในบางจุดด้วย
ฝนที่เข้ามานั้นจะมีโอกาสตกมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ
สีเขียวสีน้ำเงินคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมามีอยู่ประปรายนะครับ
ตามแนวชายฝั่งบริเวณจังหวัดชนบุรีจังหวัดระยองนะครับ
คำนวณต่อจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าในช่วงบ่ายๆวันนี้มีโอกาสเกิดฝนในบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนี้ช่วงค่ำๆครับ
มีโอกาสไปตกแถวบริเวณจังหวัดสะแก้วนะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับก็มีโอกาสตกเช่นเดียวกัน
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกประปายตกแบบมาไวไปไวนะครับ
ในบริเวณแถบอีสานตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับก็มีการคำนวณเช่นเดียวกันนะครับว่า
มีโอกาสเกิดฝนโดยพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
จะอยู่ในบริเวณจังหวัดระนองนะครับช่วงเย็นๆดังนั้น
ใครที่จะทำกิจกรรมดังกล่าวกลางแจ้งคงต้องดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าความชื้นที่พัดเข้ามาปกคลุมนั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ส่วนใหญ่นั้นจะปกคลุมตามบริเวณที่อยู่ติดกับทะเลไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
รวมไปถึงบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
นั่นก็หมายความว่าช่วงเช้านั้นอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
ร้อนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาตรวจสอบอุณหภูมิไปพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูการคำนวณอุณหภูมิตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
พื้นที่สีเหลืองที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้คือบริเวณที่มีอุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
สูงสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงบริเวณตามฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนั้น
องศาเซลเซียสเท่านั้น แต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้ครับอากาศร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ
องศาเซลเซียตในบริเวณพื้นที่ภาคกลางคำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ยังคงทรงๆนะครับ
ช่วงเช้ายังคงได้สัมผัสอากาศเย็นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ส่วนตอนกลางอากาศร้อนอบอ้าวพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น
ประมาณหนึ่งองศาเซลเซียตก็คืออยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียต

แต่ถ้าหากเราไปเปรียบเทียบอุณหภูมิเพื่อนบ้านของเรา
อุณหภูมิของเมืองไทยอยู่ในจุดไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน
นี่คือการคำนวณอุณหภูมิสูงสุดในแถบบ้านเรานะครับ
จะพบว่าอุณหภูมิประเทศไทยนั้นไต่ระดับไปสูงสุดเลย
ยวนะครับ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส พม่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
กัมพูชาอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียต
เวียดนามครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
เลเซียสามสิบหกองศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนอย่าง ลาวเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
นี่คืออุณหภูมิแถบเพื่อนบ้านของเรารวมไปถึงในเมืองไทย
สังเกตว่าค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวในระยะนี้
การทำกิจกรรมกลางแจ้งรวมไปถึงการเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์
เรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิความร้อนประกาศเตือนต่างจากทางราชการ

ตอนนี้ขยายเป็นวงกว้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแรง
รวมไปถึงสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งตอนนี้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอีกแล้ว
มีหลายจังหวัดละทีเดียวที่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

เริ่มมีผลต่อสุขภาพของประชาชนนะครับ
โดยเฉพาะเด็กผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ

โดยจากการตรวจสอบข้อมูลเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
พื้นที่ที่มีค่าคุณภาพอากาศเกินกว่าค่ามาตรฐาน
จุดแรกก็คือบริเวณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
วัดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ
จุดที่สองก็คืออำเภอแม่ม้อจังหวัดลำปาง

อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่าดัชนีคุณภาพอากาศว่าได้หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมีค่าดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ หนึ่งร้อย
ส่วนที่จังหวัดพยาวที่อำเภอเมืองวัดไข้ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้ประชาชนที่จะเดินทางออกจากบ้าน
ในบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษดังกล่าวนั้น
คงต้องใส่หน้ากากปิดจมูกเพื่อป้องกันอันตรายจากฝุ่นละอองเหล่านี้

ก็คาดการณ์ว่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ก็คงต้องติดตามการประกาศเตือนจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในวันนี้
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป